ผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปีถูก
น้องชายของลูกสะพ้ายซึ่งก็มีศักดิ์เป็นป้าหลานกันยิงเสียชีวิต
เนื่องจากว่าตัวผู้ตายนั้นเดินทางไปทวงเงินจาก
หลานคนนี้เนื่องจากว่ามีการยืมไปหลายปี
เอาไปแต่งเมียครับทวงกันหลายครั้งจนครั้งล่าสุดเนี่ยเหมือนไปพูดจาเสียดสีกันทำให้ผู้ก่อเหตุทนไม่ไหวเอาปืนออกมายิง
จนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปล่าสุดจับกลุ่มได้แล้วไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ เหตุเกิดที่ริมตลิ่งลำห้วยโสมบ้านสมเจริญอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบกรณีพบศพนางสมใจถามพันธ์อายุ ห้าสิบสี่ ปี
จากการชนะสูตรพบถูกยิงด้วยปืนลูกซองบริเวณหน้าอกด้านขวาและแผ่นหลัง

ตรวจที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่ใกล้ศพสองปลอกและบนกระท่อมนาอีกหนึ่งปลอก
ล่าสุดชุดสืบสวนสภ.น้ำสมติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
คือนายประจักษ์วายโยอายุ สามสิบสอง ปี ซึ่งเป็นน้องชายของลูกสะใภ้ผู้ตายเอง
ซึ่งผู้ตายเคยเลี้ยงดูและอยู่กินด้วยกันเป็นครอบครัวจนนายประจักษ์จะแต่งงาน
ผู้ตายก็เป็นคนไปสู่ขอให้หยิบยืมเงินเป็นสินสอด สามหมื่น บาทเมื่อหลายปีก่อน
และยังไม่นำเงินมาคืนผู้ตายได้ไปทวงหลายครั้งแต่ก็ยังไม่ได้คืน
ทะเลาะวิวาสมีปากเสียงกัน
ด้านภรรยาผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลว่าเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน
นายประจักษ์มาบอกว่าจะเดินทางไปเยี่ยมพ่อที่อุบลราชธานี
ทั้งที่ไม่เคยไปเยี่ยมพ่อและพูดสั่งเสียว่าให้เลี้ยงลูกเองนะ

พอตัวเองรู้ข่าวว่าสามีเป็นคนก่อเหตุยิงนางสมใจ
รู้สึกตกใจมากเพราะคนตายมีบุญคุณกับตัวสามี
ต้องไปหาเพิ่นมีอิหยังไปอ่านมากมังเพิ่นปานนั้นค่อยได้ไปหาเพิ่นปานนั้นเพราะว่าที่ไปยิงเพิ่นผู้เพิ่นถืกยิงกับซ้ำแม่ผู้หนึ่งเพิ่นมีเรื่องอีหยังกับเพิ่นค่อยไปเฮ็ดแบบนั้นเพิ่นก็มีพระคุณกับเจ้าของมาหลายอยู่ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านสมเจ
ริญอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่ผู้ตายถูกยิงเสียชีวิต
โดยที่เกิดเหตุเป็นเพลิงพักปลูกอยู่ในสวนของผู้ตายเอง
มักจะมานอนพักเฝ้าสวนอยู่เป็นประจำ

ตอนเกิดเหตุผู้ตายน่าจะนอนอยู่ที่กระท่อมกลางสวน
สังเกตเห็นรูไหม้ที่แสลมสีเขียว
ว่าคนร้ายน่าจะยิงจากตรงนี้

ทำให้ต้องรีบกระโดดลงจากกระท่อมหลบหนีไป
คลองน้ำใกล้กันห่างเพียงสิบเมตร
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุจึงรีบตามไปยิงซ้ำ
ก่อนที่ผู้ตายจะตกลงไปข้างริมน้ำ
ซึ่งสูงประมาณ ห้า เมตรเสียชีวิต โดยมีต้นไม้ปกคลุมอยู่ และผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไป
ปกติจะทักทายกับผู้ตายเป็นประจำทุกวันแต่หลังจากหายไป สองถึงสาม วันเริ่มแปลกใจ
จึงชวนเพื่อนมาตามหาจนพบศพ ขณะญาติผู้ตายนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลท่ามกลางความเสียใจ
ทันทีที่ทราบข่าวว่าคนก่อเหตุคือนายประจักษ์ทุกคนต่างตกใจ
โดยเฉพาะนางประภัยถามพันธ์พี่สาวของผู้ตายเพราะเธอเป็นลูกสะใภ้ของผู้ตายด้วย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาผู้ตายให้นายประจักษ์มาอยู่กินกันเป็นครอบครัว
รักมากกว่าลูกตัวเองด้วยซ้ำไม่น่าเชื่อว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ได้
ในใจอยากถามกับนายประจักษ์ให้ได้ยินจากปากว่าเหตุใดถึงมาทำร้ายคนมีพระคุณได้แบบนี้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
ขณะที่ตำรวจติดตามไปที่จังหวัดอุบลราชธานีจนสามารถจับกลุ่มนายประจักษ์ได้แล้ว
เบื้องต้นรับสารภาพว่ายิงนางสมใจจริง ส่วนปืนลูกซองได้นำไปซุกซ่อนไว้ในป่า
เพราะแค้นที่นางสมใจมาทวงหนี้สามหมื่นบาทหลายครั้งทำให้ทะเลาะมีปากเสียงกัน
เมื่อนางสมใจเห็นหน้าก็จะพูดจาเสียดสีทำให้แค้นใจจึงก่อเหตุสลดขึ้น
ตำรวจจะควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน